แต่แต่แต่คุณเชื่อไหมว่าหลังจากที่คุณสิริพงศ์เนี่ย
กล้าหารอาทหารในการยกมือโหวตสวนมติภักดิ์ภูมิใจไทย
ก็คืองดออกเสียงกลายเป็นประเด็นค่ะ
เพราะว่าชาวเน็ตเนี่ยเอาประเด็นนี้แหละค่ะไปขยายผลต่อ
บอกว่านี่น่าจะเป็นบรรทัศน์ให้คุณอภิษฎเวชชาชีวะ
ที่ก่อนหน้านี้ประกาศลาออกจากการเป็นสอสอ
จริงแล้วคุณอภิษฎถ้าเกิดว่าจะให้เท่กว่านี้นะ
คุณเข้าไปเลยเข้าไปร่วมโหวตนายกรัฐมนตรี
แล้วคุณแสดงหลักฐานเชิงประจักษ์อย่างที่คุณพูดว่า
จะไม่หนุนพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นนายก

ว่าผมอภิษฎเวชชาชีวะงดออกเสียง
หรือไม่สนับสนุนไม่เห็นชอบพลเอกประยุจันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี

ถ้าเอาให้เท่นะต้องแบบคุณสิริพงศ์

แต่เอาล่ะเอาแบบนี้ว่ากันไปก่อนนะคะ

หลังจากที่เสร็จสิ้นการประชุมสภาพผู้แทนราษฎรในช่วงเช้า
คุณอภิษฎเวชชาชีวะอดีตหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์เนี่ยนะ

แถลงข่าวลาออกจากตำแหน่งสอสอบริเวณห้องโถงชั้นล่างของหอประชุม ที โอ ที
แน่นอนนะคะว่าหลายคนก็สนอกสนใจ
โดยเฉพาะสื่อมวลชนที่ไปเกาะติด
แล้วก็เพื่อนนักการเมืองจากพักเดียวกันเช่นเช่นใครบ้าง
เพื่อนร่วมมหาลัยออกฟอร์ต

รวมถึงอดีตสอสอของพักประชาธิปัตย์
และ แก่นำพรรคพลังประชารัฐ
ไม่ว่าจะเป็นคุณนัทธพลทีพสุวรรณ

ก็มายืนรอฟังคุณอภิษฎแถลงข่าว
เกาะราวบันไดกันเลยทีเดียวนะ
คือฟังตั้งแต่ต้นจนจบอะค่ะ
คุณอภิษฎระบุชัดเจนเลยบอกว่า
การตัดสินใจครั้งนี้เพื่อตอกย้ำจุดยืนทางการเมือง
ที่จะไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ไม่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจ

ไปพบพฤติกรรมการใช้อำนาจรัฐ

แทรกแซงการสัญหาสวสื่อมวลชนและองค์กรอิสระ
คำว่าสืบทอดอำนาจ
จึงไม่ใช่เป็นเพียงวาธกรรม

แต่เมื่อไม่สามารถโน้มน้าว

จึงต้องตัดสินใจลาออกจากสอสอ
เพื่อขอรักษาเกียรติภูมิของตัวเองเอาไว้
ฟังเสียงคุณอภิสิทธิ์หน่อยค่ะ ประการแรกสิ่งที่ผมต้องทำคือกล่าวขอโทษพี่น้องประชาชนทุกคน ที่ตัดสินใจเลือกพรรคประชาธิปัตย์ในครั้งที่ผ่านมา โดยเข้าใจว่าพรรคจะรักษาจุดยืนคำพูดและ
การของผมที่พูดไปในฐานะหัวหน้าพรรค ผมทราบดีว่านักการเมืองที่ดีสมาชิกที่ดี

เพราะยิ่งใหญ่กว่ามติพรรคเสียอีก
คือสัญญาประชาคมที่ผมให้ไว้
กับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ

ผมไม่ต้องการฝืนมติพรรค
และลดน้ำหนักในการที่ผมจะไปต่อสู้

เพื่อที่จะให้เดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง

ที่จะรักษาเกียรติภูมิ

สัจจังเวอมตะวาจา

ต่อคำพูดที่กล่าวไว้กับพี่น้องประชาชน

เคยส่งจดหมายให้กับหลานครับ

บาปเจ็ดประการของสังคม

คือการเมืองที่ปราศจากหลักการ

ผู้แทนราษฎรตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับขอบคุณครับ
และจะรับผิดชอบต่อในสำนักต่อไหมคะท่านคะ

แล้วเมื่อสักครู่พูดถึงเรื่องของบาปเจ็ดประการ

นักต่อสู้นักเคลื่อนไหวสันติวิธี

คุณอภิษฎบอกว่าที่มันเป็นบาปเจ็ดประการ

เพราะว่ามันเป็นบาปบาปข้อแรก
ก็คือการเล่นการเมืองโดยไม่มีหลักการ

อ่านี่แหละค่ะเอาล่ะหลังจากที่เสร็จสิ้นการแถลงข่าวนะคะ

แล้วก็ก่อนขึ้นรถแวะมานิดหน่อยนี่

เจ้าหน้าที่พักประชาธิปัตย์กว่า ยี่สิบ คน

น้ำตาไหลด้วยความเสียดาย

ไม่ใช่ว่าไปแล้วไปรับไม่กลับมา

นั่นแหละคือมีการประเมินกันว่า
คือโทษทีรัฐบาลชุดนี้น่าจะอยู่ไม่นาน
หลังจากนั้นคุณอภิษฎก็จะคัมแบ็ค
กลายมาเป็นฮีโร่ของประชาธิปไตยอีกครั้งหนึ่งนะ

ต้องทำให้มันแบบสมานกลับมาเหมือนเดิม
อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะครับ
ของพรรคประชาธิปัตย์ใช่ไหมแต่เมื่อวาน